มะพร้าวมันแตกยอดออกมา
หงิกหงิกงองอเหมือนอะไร
ได้ดูกันเดี๋ยวก็รู้

นี่ต้องการให้ด่าเป็นภาษาอะไร

แต่หยิกงออย่างนี้พญานาคแน่นอน
หลายคนก็คิดแบบคุณชนะเลย

เป็นมะพร้าวน้ำหอมอายุสองปีนะคะ
เขาบอกว่าเขาปลูกเอาไว้ที่สวนข้างบ้าน

เจ้าของบ้านคือคุณป้าสังกาประนะมังอายุเจ็ดสิบสาม
มปีนะ คุณป้า นี่คุณป้านะ

ดีใจเลยมะพร้าวมันออกมาแบบนี้
ยังไม่ได้ออกลูกนะออกยอดแตกยอดนี่แหละ
ประกาศรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเพียงสองวันเท่านั้น
คุณป้าเดินมาในสวนเดินสำรวจพืชพันธุ์ธรรมชาติดูสิ
ปรากฏว่าไม่เห็นความแปลกของยอดมะพร้าวต้นนี้
มันหงิกหงิกงองอดูเหมือนกับเซียนพญานาค

ต่อมาหลานสะพ้ายก็เดินมาเหมือนกัน ครับ
เดินมาดูมะพร้าวต้นนี้แล้วก็ส่องหาอะไรเด็ดที่อยู่บนยอดมะพร้าวนี่แหละ

เจอเลขแล้วเอาไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าถูกรางวัลงวดที่ผ่านมา
โอ้นี่โอ้โหบอกเลยนะภาพเดิม

ส่วนใหญ่เวลาเราไปเทียบกับอะไรพญานาคนะคุณผู้ชมสังเกตนะทีมงานจะใช้ภาพนี้แหละ

ชาวบ้านแวะเวียนมาไม่ขาดสายนะ
ก็มาดูเหมือนกันก็หวังว่าสิบหกสิงหาคมนี้จะโชคดีบ้าง
ส่วนคุณป้าเองก็ตั้งใจว่าจะนำเลขที่บ้าน
แล้วก็อายุของตัวเองเนี่ยไปเสี่ยงโชคบ้าง

บอกไปหมดแล้วบอกไปหมดทุกอย่างแล้วคุณชนะ
คุณมัวแต่โฟกัสว่าทีมงานใช้ภาพเก่าหรือเปล่า
แล้วคุณก็โฟกัสแต่พวงมาลัยอะเห็นไหม
ทำไมผมเป็นคนอย่างนี้ คุณพลาดแล้ว
เพราะฉะนั้นเคยบอกไม่รู้กี่ครั้งแล้วคุณผู้ชมดูตลอดข่าว
ตั้งใจดูตั้งใจฟังเก็บทุกรายละเอียด
มัวแต่สนใจคุณชนะพลาดไม่รู้นะ
เอางี้เราเราพักเบรกก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูวน

ยังไม่เบรกยังไม่เบรกนะยังไม่เปลี่ยนช่อง